เรื่องมาเตือนภัยกันสำหรับคนที่ขับรถใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์
แล้วก็ผ่านแถวบางพลีสมุทรประการครับ

จะมีวัยรุ่นคึกขนองไปรอบนสะพาน
ถ้ารถบรรทุกวิ่งผ่านเขาเอาก้อนหินปลาใส่เลยครับ

ถูกต้องฮะล่าสุดเนี่ยโดนรถสิบแปดล้อ
ปลาเข้าไปทะลุกระจกแล้วไปโดนมือคนขับ
โชคดีไม่โดนศีรษะคุณผู้ชม
คนขับพยายามประคองรถแล้วก็ไปจอดที่ข้างทางได้

ตอนนี้ยังจับวัยรุ่นที่ก่อเหตุไม่ได้นะครับ
ตำรวจทางหลวงหนึ่งพร้อมกับหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา
ไปตรวจสอบรถสิบแปดล้อคันนี้ครับ
ที่จอดอยู่ที่ไหลทางช่วงสะพานรถสะพานรถข้ามบางพลีน้อย
เข้าชนบุรีตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อที่สมุทรประการ

ทะลุเข้าไปครับเป็นรูขนาดใหญ่
ในห้องโดยสารก็มีคนขับโดนเศษกระจกบาดเข้าไป
แล้วก็มีก้อนหินเท่ากับลูกฟุตซอลตกอยู่อะครับ

เหตุเกิดตอนห้าทุ่มของวันที่สิบสิงหาคม
คนขับคือนายกล้องเพชรภูชื่นแสงอายุสี่สิบสามปี
ก็บาดเจ็บที่นิ้วมือด้านขวา
เพราะว่าถูกก้อนหินนั้นกระแทกครับ
นะฮะแล้วก็มีด้านซ้ายด้วยนะ
ด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็มีเศษกระจกเข้าไปที่ตาด้วย
หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก็ช่วยถอดกระจกออกมานะครับ
กล้องเพชรคนขับรถเนี่ยบอกว่าเขาก็ขับรถไปส่งสินค้าที่แหลมชะบัง

พอไปถึงจุดเกิดเหตุด้านบนมันเป็นสะพานข้ามนะฮะ
จู่มีเสียงดังจากกระจกด้านหน้าแล้วสักพักหนึ่งก็มีกระจกกระเด็นเข้ามา
มีก้อนหินทะลุเข้ามาใส่มือเขา
น้ำหนักก้อนหินสักประมาณสองกิโลได้ครับ

เห็นไหมด้านบนมันเป็นสะพานข้ามมอเตอร์เวย์ทีหนึ่งนะครับ
เขาก็บาดเจ็บและโดนก้อนหินกระแทกใส่มือก็พยายามประคองรถจอดข้างทาง
แล้วก็ตั้งสติรีบโทรแจ้งตำรวจ
โชคดีนะฮะที่ก้อนหินนั้นไม่โดนศีรษะไม่งั้นอาจจะเสียชีวิตก็ได้
ผมนึกว่ายางระเบิดมาใส่หน้าผมเลย ถ้าโดนหน้านะน็อกไปเลยผมอะ กะเอาให้ตายอะ ก้อนใหญ่มากเลยใช่ไหม พี่ไม่เห็นใครบนสะพานเหรอที่ ประมาณสองโลได้ครับ
มีคันมาข้างหน้าผมเมื่อวาน
เขาเจอโดนตู้เขาเขาจะรอดู อันนี้เขาเห็นอยู่สามคน เป็นเด็กคนสูงคนหนึ่ง
เป็นเด็กนะเป็นเด็กวัยรุ่นอะนะ
กมสามสิบเจ็ดเนี่ยจะเห็นวัยรุ่นสามคนเนี่ยยืนอยู่
แล้วก็สะพานข้ามพิมพากมสามสิบแปด

ส่วนใหญ่ก็เป็นรถบรรทุกเจอกระจกก็แตกไป
แต่ว่าที่ผ่านมาไม่มีใครบาดเจ็บ
หลวงเดี๋ยวจะมีการสุ่มบนสะพานทั้งสองจุดเพื่อจับคนที่ก่อเหตุนะฮะ
แล้วก็ระวังให้กับคนที่ขับรถบรรทุกที่ผ่านไปผ่านมาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นมาอีก